ที่เราทิ้งท้ายกันไว้บอกว่ามีคู่รักคู่หนึ่ง

โลกสละโอลอลิงกอไก่โลกที่เราอยู่กันนี่แหละค่ะ

ให้ดูบรรยากาศการฉลองมงคลสมรสของเขาก่อนละกัน
ฝ่ายชายก็คือนายพงพิวัฒน์จุงพิวัฒน์ค่ะ

ฝ่ายหญิงคือนางสาวสยุมพรบัวแก้ววัยยี่สิบแปดปี
งานเนี่ยเป็นไปอย่างชื่นมื้นเลยนะคะ

ในพื้นที่บ้านเขาวังชิงอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลาค่ำเมื่อวานนี้

ทีมงานของเขาก็คือลดโลกร้อนและลดปริมาณขยะ

เขาเอาวัสดุเหลือใช้กระป๋องนมเชือกฟาง
ของเก่าสะสมมาตกแต่งงานทั้งหมดเลย
แต่มันสวยนะ มันสวยนะ เออมันแปลกไง
เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเขาเล่าที่มาให้ฟังนะคะ
ว่าทำไมถึงเลือกถ่ายพรีเวดดิ้ง

ไอเดียทั้งหมดเนี่ยมาจากเจ้าบ่าวแล้วก็นายกนกพลบัวแก้ว
พี่ชายของเจ้าสาวค่ะไปหาโลเคชั่นที่แหวกแนวสุดสุด
เลือกภูเขาขยะของอำเภอคลองหอยโข่ง
ซึ่งภูเขาขยะตรงนี้เนี่ยนะมันสร้าง ปัญหา
สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านจนเกิดการร้องเรียนเรื่องกลิ่นมาตลอด
นายพงพิวัฒน์เจ้าบ่าวก็บอกว่า หลังจากแต่งงานกันแล้วเจ้าสาวจะลาออกจากราชการนะคะ
เขาจะไปเปิดร้านกาแฟและปลูกผักไร้สารพิษ
และดูแลสวนยางพาราเนื้อที่ ห้าสิบ ไร่ในจังหวัดชัยภูมิเออ คือ
คือฟังแบบนี้แล้วรู้สึกเลยว่าสองคนนี้ต้องเป็นครอบครัวที่มีความสุขมาก
ชีวิตแบบสมรรถะเรียบง่ายแต่แบบเนี่ยมันดีมากอะมันมีความสุขอะ
ดูฟังดูแบบสบายแบบสโลไลฟ์ของจริงนะแบบนี้
ก็ยินดีกับทั้งสองคนด้วยแล้วกันนะครับ